ส่วนที่สงขลาโอ้โหนี่มีมือดี
ถ่ายบ่อนถ่ายคลิปบ่อนไว้

บอกว่าหนึ่งในนั้นน่ะ

จัวกันใหญ่นับตังค์กันใหญ่คุณผู้ชมฮะ

หนึ่งในนั้นมีตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีครับ

นักข่าวช่วยดูให้หน่อยช่วยตรวจสอบหน่อย
เพราะน่าจะเป็นข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยมาตั้งวงเล่นไพ่กัน
คนที่เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหชื่อว่านายตะเย็บเหมมันครับ
ตั้งวงเล่นป๊อกเด้งกันนะบริเวณตลาดสดป้อมหก
ใจกลางเทศบาลเมืองนครหาดใหญ่เลยที่อำเภอหัดใหญ่

ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นศุกร์ที่แล้วครับสิบเอ็ดพฤศจิกายน
คลิปนี้เนี่ยเป็นวงป๊อกเด้งแล้วก็มีรองนายก เมืองคลองแห
เป็นคนตั้งวงเองเลยนะแล้วก็เล่นทั้งมนันและแถมมีมวยตู้ด้วย
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพอดูแล้วไม่สมควรนะมาทำแบบนี้
ที่ผ่านมาก็อาจจะมีแซวกันแซวกันแบบให้หยุดทำเถอะ
แต่มักจะโดนขู่กลับมาด้วยนี่ชาวบ้านโดนขู่กลับมาบอกเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ในอำเภอหาดใหญ่รับเรื่องแล้วคุณผู้ชมฮะท่านชวกิจสุวรรณคิรี
ท่านสั่งการเลยนะให้ประหลัดอำเภอหัดใหญ่ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่รองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหเนี่ยปรากฏอยู่ในคลิป
เป็นบ้านของชาวบ้านครับคุณผู้ชมนี่บ้านหลังนี้มีทางเข้าสองทาง
ข้างในเนี่ยเป็นลานกว้างนะมีโต๊ะนี่ทางซ้ายเนี่ยชั้นวางทีวีหนึ่งตัว
เก้าอี้แบบม้านั่งยาวห้าตัว แล้วก็มีเก้าอี้หลายๆแบบก็วางอยู่
ระหว่างที่ปลัดอำเภอหาดใหญ่และตำรวจสภ.หาดใหญ่ตรวจสอบกันอยู่
ไปเจอชายสูงวัยคนหนึ่งนั่งอยู่ทางเข้านี่ครับคุณผู้ชม

เขาทำหนังสือลาออกจากตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแห่แล้วด้วยนะ
แต่สาเหตุท่านไม่ได้ระบุครับว่าลาออกเพราะอะไร
ส่วนคนอื่นนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ถ้าพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะดำเนินการทางวินัยต่อไปครับ
นี่ชาวบ้านก็ฟ้องมา อืม